ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้เรื่องของปลายฝนรปภที่ผูกคอตาย

ซึ่งตอนแรกก็ให้เหตุผลว่าผูกคอตายเพราะว่ามีปัญหาเศรษฐกิจ

แต่ว่าในท้ายที่สุดก็มีการเปิดเผยว่าคือได้รับเงินชดเชยด้วย
แล้วก็มีปัญหาหลายเรื่องเรื่องส่วนตัวด้วยเนี่ยนะคะ
วันนี้ในพิธีศพก็มีคนจำนวนมากไปร่วมพิธี
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้ามีตายายของผู้ตาย
ที่ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ายังทำใจกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ
บรรยากาศที่วัดวัดแสนภูดาจังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งเป็นที่ตั้งศพของนางสาวปลายฝนอ่ำสาริกา
หรือเกรดรปภสาวที่ตัดสินใจผูกคอตาย
แล้วก็มีการวาดภาพเหมือนของนายกรัฐมนตรีเอาไว้ด้วยเนี่ยนะคะ
โดยตอนแรกก็ตัดเพาะใน ในข้อความนั้น
ระบุว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล
จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นวันชาปนกิจศพแล้วเนี่ยนะคะ
มีญาติและเพื่อนน้องปลายฝนเดินทางมาร่วมไว้อะไรกันจำนวนมากค่ะ

นางสาคอนอ่ำสาริกายายของปลายฝน
ซึ่งคุณปลายฝนก็เรียกแทนว่าแม่เนี่ยนะคะ
เดินทางไปไหว้ศพหลานสาวเป็นครั้งสุดท้าย
นางสาคอนคนนี้ก็ ร้องไห้อะค่ะ
เขาบอกว่าสุขภาพตัวเองก็ไม่ค่อยดีเดินเหินก็ลำบาก
อยู่บ้านก็ต้องดูแลทั้งเหรน
น้องต้นกล้าลูกชายวัยแปดเดือนของผู้ตายกับอดีตสามี
ซึ่งหลังจากที่ไหว้ศพเสร็จเนี่ยนางสาคอนก็เดินมาที่หน้ารูป

เนี่ยนะคะพูดกับหลานทั้งน้ำตาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ
ลูกทั้งหมดไม่อยาก ลูกเอ้ย
ไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลยลูก

ลูกเนี่ยจะเลี้ยงต้นกล้าให้อย่างดีเลยนะ

ถึงแม่จะไม่ไหวแม่ก็ต้องอดทนลูก เพื่อลูกนะ
ทางยายของผู้ตายก็บอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดู

เช่นเดียวกับนายพรอ่ำสาริกาตาของน้องปลายฝน
ก็อุ้มน้องต้นกล้าที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยแหละค่ะ
ไปกราบศพแม่แล้วก็เอามือของเหรนเนี่ย
รูปหน้าแม่บอกลาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ได้ไปที่งานก็ได้ไปเห็นบรรยากาศมา
แล้วก็ลงพื้นที่ไปพบกับนางบุญกว้างภูผาอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นแม่ของนายปรีชาภูผาหรือบอลอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนนี้เป็นแม่ของแฟนเก่าของนางสาวปลายฝนเนี่ยนะคะ
เธอก็หยิบอาหารในถุงมาให้ดูบอกว่าซื้อมาให้ลูกชาย
แต่ปรากฏว่าลูกชายไม่กลับบ้านไปอาศัยอยู่กับเพื่อน
ตัวของคุณแม่เนี่ยก็อยากไปร่วมพิธีเผาศพอดีตลูกสะพ้าย
อยากเจอน้องต้นกล้าหลานชายแต่ว่าตัวเองไม่ค่อยสบาย
กลัวว่าถ้าไปในที่คนเยอะเดี๋ยวจะติดแล้วก็ป่วยไปด้วยนะคะ
นี่คือภาพของนายบอลค่ะก็คือเป็นสามีเก่าของปลายฝน
นอกจากนี้แม่ของบอลเนี่ยเขาก็บอกว่าขอให้ลูกสะพ้ายไปพบภูมิที่ดี
ลำบากมาเยอะแล้วก็ขอโทษตาอ่ำกับยายสาคอน
ตายายน้องปลายฝนที่ไม่ได้ไปร่วมส่งน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ขอให้เออไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเออลูกเออก็ลำบากลำบลมาเยอะแล้ว
ตาเขาก็บอกว่าไปได้ไม่เป็นไรก็คือหลาน
กัน ใช่ก็คือหลานลูกชาย อยากฝากอะไรถึงหลานบ้างไหม ต้นกล้า ค่ะ ค่ะ เออขอ

แต่เราก็ไม่สบายก็ไปคือไปไม่ได้
ถ้าไปปุ๊บเราก็อยู่ในห้องอีกสิบสี่วัน
ให้เขาเสร็จสิ้นอะไรแล้วอย่างนี้เราถึงจะไป
จะเป็นไปก็ไปวันอาทิตย์เป็นวันหยุด
แล้วเราเจอลูกยังตอนนี้ ยังเขาบอกเขาบอกเขายังอยู่กับเพื่อนอยู่ ใช่อยู่กับเพื่อนซื้อไว้ให้ลูก เขาก็ไม่มา อยู่กับเพื่อน
เมื่อวานเขาก็ไม่มาก็ซื้อไว้ให้เขาเราก็กินแต่น้ำมัน